วันนี้ตลอดข่าวขอพาคุณผู้ชมไปดูกับความแปลกที่ไม่เหมือนใคร
กับต้นตาลสุดแปลกที่มาพร้อมกับเรื่องของโชคลาภ
ไปกันที่แรกค่ะที่แปลงนาข้าวแปลงนี้ในจังหวัดสุโขทัย
นอกจากจะออกข้าวแล้วยังมีต้นตาลสุดแปลกอยู่ด้วย
โดยต้นตาลนี้มีความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร
และขนาดสองคนโอบเบาๆและมีสามยอดค่ะ
โดยต้นตาลทั้งสามยอดนี้ก็จะขึ้นอยู่กลางทุ่งนามานานมากแล้ว
และชาวบ้านเขาก็คาดกันว่าน่าจะมีอายุเกือบสองร้อยปีเลยทีเดียว
เพราะที่หน้าผืนนี้นั้นก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึงสามชั่วอายุคน
ผู้เท่าผู้แก่ของหมู่บ้านนี้ยังเชื่อกันอีกว่า
ต้นตาลต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
โดยเชื่อกันว่ายอดตรงกลางนั้นจะเป็นผู้ชาย
ส่วนอีกสองยอดซ้ายขวานั้นจะเป็นผู้หญิง
และด้วยความเชื่อนี้เองผู้เฒ่าผู้แก่ก็กราบไหว้ต้นตาลต้นนี้มาโดยตลอด
แถมยังมีคนเคยได้โชคมาแล้วด้วย
ยังอยู่กันที่ทุ่งนาเหมือนเดิมแต่ย้ายจังหวัดกันสักหน่อยค่ะ
คราวนี้อยู่กันที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งที่กลางทุ่งนาแห่งนี้นี่แหละค่ะที่มีต้นตาลประหลาดมีสองยอดในต้นเดียว
และที่ลำต้นก็มีรอยเชื้อราที่คนมักจะนำไปเสี่ยงโชคอีกด้วย
ส่วนประวัติของต้นนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกเอาไว้ว่า
คุณตาคนหนึ่งจากนวมโคกสูงเป็นผู้ปลูกต้นตาลต้นนี้ไว้ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเคยมีจอมปลวกเกิดขึ้นที่ตรงนี้
และตอนกลางคืนคุณตาก็เห็นเปลวไฟขึ้นมาจากจอมปลวก
พุ่งผ่านบริเวณงามที่แยกออกของต้นตาลสองยอดจนเกิดไฟลุก
และมีเจ้าของนาบริเวณใกล้เคียงนำรถมาเกี่ยวข้าว
แต่อยู่รถเกี่ยวข้าวก็เสียจึงลงไปซ่อม

จนถูกใบพัดรถเกี่ยวข้าวตัดนิ้วขาดไปหนึ่งนิ้ว
จากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทางผู้ใหญ่บ้านจึงเชื่อว่า
ต้นตาลสองยอดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
ส่วนต้นตาลต้นสุดท้ายนี้มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองและก็มีถึงสามยอดด้วยกัน
แต่ก่อนที่จะมีสามยอดอย่างในปัจจุบันนั้น
อดีตผู้ใหญ่บ้านบอกไว้ว่ามันเคยมีถึงเจ็ดยอดด้วยกัน
แต่ก็แห้งเหี่ยวไปเรื่อยจนเหลือแค่สามยอดอย่างทุกวันนี้นี่แหละค่ะ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเคยมีคนได้โชคจากต้นตาลต้นนี้อยู่เรื่อย
จนทำให้ชาวบ้านต่างพากันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่อง
และนอกจากชาวบ้านจะได้โชคกันแล้ว เจ้าของเขาก็ได้โชคเหมือนกัน
นั่นก็คือคุณพี่คนนี้ที่เขาเห็นต้นตาลสามยอดนี้มาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
และก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในต้นตานนี้
ปกปักและคุ้มครองครอบครัวของเธออยู่นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม
กับเรื่องราวของต้นตาลสุดแปลกที่ชาวบ้านเขาได้โชคกัน
แต่เรื่องแปลกแบบนี้ก็เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเสมอไปนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ